เขาเป็นนักฟุตซอลของสโมสรจากญี่ปุ่น
เขาก็ตั้งเป้าว่าอยากจะพาต้นสังกัดของตัวเอง
คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกของญี่ปุ่นให้ได้

ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมค่ะ

ขวาตัวสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทย

เจ้าตัวก็เตรียมเดินทางไปสมทบกับทีม

เจ้าอามบอกว่าได้เตรียมการที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ
โดยพยายามฝึกคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน

เพราะทราบมาว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษนะครับ
ส่วนเป้าหมายก็อย่างที่น้องพิชชี่บอกไปนะครับ
หวังจะนำทีมคว้าแชมป์ ลีกให้ได้นะครับ
รวมทั้งฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ฟุตซอลญี่ปุ่นมีรายการแข่งขัน ห้าถึงหก รายการต่อ หนึ่ง ฤดูกาล
และที่สำคัญก็คือรายการฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียด้วยนะครับ
โดยหวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะสามารถช่วย ยกระดับทีมชาติไทยได้นะครับ
ก็คิดว่าหนึ่งกรกฎานี้คงจะได้บินไปสมทบกับทีมแล้วครับ
แล้วก็ ตอนนี้ก็มีเป้าหมายของเราอยู่แล้ว
เพราะว่าลีกที่นู่นก็จะเริ่มเดือนกันยายนแล้วก็เรายังมีเวลา
เตรียมเตรียมสภาพร่างกายอีกสามเดือนกับทีมก็คิดว่าปีนี้ของเราที่นาโกย่าน่าจะลุ้นแชมป์แล้วก็ถ้วยที่สำคัญที่สุดคือถ้วยเอเชียที่ สโมสรนาโกย่าเนี่ยตั้งความหวังไว้มากครับ นาโกย่า หลังจากที่ พี ที ที Blue Wave เสียสุภวุฒิไปซี ซั่นนี้ก็ได้เจโกโมล่านะครับอดีตกองหน้าของการท่าเรือมาเสริมทัพนะครับแม้ว่าอายุเยอะแต่ว่า คุ้นเคยกับฟุตซอลลีกเป็นอย่างดีนะครับ ค่ะ โกอินเตอร์กันหมดเลยนะ ทั้งนักฟุตบอล นักฟุตซอลจะกลับมาฟาดแข้ ครับ